แต่ทีนี้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในถ้ำเนี่ย
ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้พักกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่า
เขาปฏิบัติงานในถ้ำมันยากลำบากขนาดไหน
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นการทำงาน
จุดตรงนี้คือจุดโถงสองนะของทางหน่วยซิล
เขาก็ทำงานร่วมกับนักดำน้ำจากหลายหน่วยงานของไทยค่ะ
แล้วก็ยังมีนักดำน้ำชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะ

เพราะว่าจะสูบน้ำออกจากถ้ำให้มากที่สุด
รวมถึงเราก็จะมีการลำเลียงพวกอาหารเหลวเกลือแร่
น้ำดื่มยาผ้าห่มฉุกเฉินแล้วก็ขวดอากาศ

เพื่อให้ชุดช่วยเหลือมีเพียงพอในการปฏิบัติงาน
เพื่อให้เขาไปสู่จุดที่เป็นจุดเนินนมสาวให้ได้
ส่วนช่องเล็กประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตร

จะเป็นจุดที่นักดำน้ำเขาต้องดำน้ำผ่านเข้าออก แล้วก็เกาะเชือก baseline เนี่ย ช่องนี้เป็นอุปสรรคมากๆเลย
ก่อนที่จะถึงสามแยกนะมันมีช่องหนึ่งที่เจ็ดสิบเซนเนี่ยเชื่อมระหว่างโถงสองไปโถงสาม
ช่องตรงนี้ต้องดำน้ำอย่างเดียวคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำก็ต้องดำน้ำมาจุดนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ระดับน้ำในช่องทางเชื่อมมันท่วมสูงมาก
ท่วมสูงขณะที่มองไม่เห็นช่องว่างเลยค่ะ
ก็เลยต้องมีการนำเครื่องสูบน้ำแบบนี้คุณผู้ชม
สูบเป็นเครื่องสูบน้ำไฟฟ้านะตั้งสามเครื่อง
สูบสูบไปเรื่อยจนระดับน้ำค่อยลดลง
แล้วก็ลากสายโทรศัพท์ผ่านโถงสองไปสำเร็จ
เมื่อคืนเขาก็กำลังติดตั้งโทรศัพท์ไปยังโถงสาม
แล้วเดี๋ยวจะลากสายต่อจากโถงสามไปเนินนมสาว
เพื่อที่จะให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าเนี่ยได้คุยกับญาติคุยกับครอบครัวได้นะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งด้วยบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยที่เนินนมสาวเนี่ยนะ
มีหน่วยซิล แปด นาย พยาบาลเวชศาสตร์ใต้น้ำ
แล้วก็คุณหมอภาคหรือว่าพันโทภาคโลหารชุนอีกหนึ่งคน
รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบคนอยู่ตรงจุดนั้นอยู่กับน้องนอนด้วยตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
แล้วก็รายงานปริมาณน้ำในโถงสองเนี่ยสูบจนลดลงไปเล็กน้อยแล้ว
ส่วนโถงสามเนี่ยมีรายงานว่าระดับน้ำคงที่ก็เหมือนกันระดับ เหมือนกันกับระดับน้ำในโถงหนึ่งค่ะ
คงที่แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยที่บริเวณถ้ำหลวงไม่มีฝนตก
อย่างที่บอกคุณผู้ชมจุดเชื่อมต่อจากโถงสองไปโถงสามมันก็แคบ
และที่คุณสืบสกุลบอกด้วยบอกว่าเลยแยกไปเลยสามแยกไป

ครับคือตอนก็จะดูว่ามันเป็นอุปสรรคขนาดไหนในการที่จะพาน้องเนี่ย
ถ้ำออกมาเมื่อวานเราได้สัมภาษณ์กับนักประดาน้ำระดับครัวนะ

ครูตุ๊กนะฮะก็ถามถึงจุดแบบนี้แหละคือครูตุ๊กก็ยอมรับนะว่า
คือฝึกให้น้องดำน้ำเป็นฝึกได้ ฝึกยังห้องโถงที่เป็นเนินนมสาว
ระดับน้ำมันพอไหวที่จะฝึกแล้วก็สอนน้องได้

แต่การที่จะดำออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนักประดาน้ำมืออาชีพเขายังยอมรับเลย

เพราะว่าน้ำก็ขุ่นน้ำก็แรงและโพรงตรงนี้ถ้ามุดคือต้องมุดคนต่อคน
แล้วระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างยาวคุณผู้ชมครูตุ๊กบอกว่าไม่งั้นน่ะก็จะต้องมีการแบบต่อสายท่อออกซิเจนที่มันแบบยาวมากจริงๆ

น้องต้องฝึกการเคลียร์หูอันนี้คือสิ่งสำคัญในการดำน้ำ ครับ
แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะอุปสรรคมันก็มีนะระดับน้ำขุ่นแบบนี้

ครูเวลาเราเรียนดำน้ำกันเป็นชั่วโมง

ใช่น้ำมันใสเห็นชัดนะฮะ
แต่ทีนี้น้ำมันขุ่นด้วยแรงด้วย
ครูก็ยอมรับก็ยากเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลออกมาจากทางด้านนักประดาน้ำจิตอาสา
เขาบอกพูดถึงเรื่องของระดับน้ำ
เขาบอกว่าระดับน้ำในโถงที่หนึ่งที่เชื่อมต่อไปยังโถงที่สอง
ถ้าเทียบกับร่างกายของเรานะ
ระดับน้ำตรงนี้ลึกท่วมหัวคุณ

ส่วนบริเวณโถงสองระดับน้ำจะสูงตั้งแต่ระดับเข่า

ส่วนโถงที่สามเนี่ยโอ้โหระดับน้ำสูงมิดเพดาน

ต้องดำน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ดูสิคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชม
เราก็เลยจะต้องเกาะติดภารกิจนี้กันต่อ
แล้วก็วางแผนกันต่อด้วยว่าหลังจากนี้จะยังไง
เพราะว่าวิธีการดำน้ำออกจากถ้ำถือเป็นวิธีที่
แต่ท่านรองแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยพลตรีฉลองชัยก็บอกนะ

เพราะน้องเองก็เคยบอกไงบอกว่าได้ยินเสียงนกร้องเสียงธรรมชาติ

แล้วก็แผนสามคือบอกว่ารอให้น้ำแห้ง

บางคนก็บอกโอ้โหถ้ารอน้ำแห้งเนี่ยโอ้โหเป็นเดือนหรือเปล่านะครับ